ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเดินแถว
งามวงวานไปเจอคุณปู่แล้วกันนะอายุ
เก้าสิบสองนั่งอยู่ขายลอตเตอรี่
แล้วแต่งเหมือนชุดทหารเขาก็เอ๊ะเอกสารที่เขาวางไว้

แล้วนามสกุลเขาเนี่ยเป็นราชสกุลเสนีวงณอายุทยา

เห็นว่าเออเครื่องแบบเท่ดีตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่องแบบเฉยนะฮะ
พอสังเกตไปเขามีเหรียญติดเสื้อ

คนแชร์กันไปเยอะมากแล้วก็บอกว่า
อันนี้เป็นวิรชนที่ถูกลืมหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูหน้าของคุณปู่ท่านนี้นะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเป็นผู้ชายเดินไปแล้วไปเจอคุณปู่คนนี้
แล้วก็แชร์รูปวัยเก้าสิบสองและนั่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่ริมถนนบริเวณหน้าห้างแถวแถว
พันธิพราซ่างามวงวานนะฮะก็คืออรุณเสนีวงศ์ณอยุธยา
หลังผู้โพสต์เหลือไปเห็นคุณปู่ท่านนี้สวมเสื้อทหารนั่งอยู่
แล้วบนเสื้อเขามีเหรียญชัยสมรภูมิสงครามเกาหลีและเหรียญต่างๆติดเอาอยู่บนหน้าอกเขาอะครับ
นะฮะผู้โพสต์บอกว่าหลังพูดคุยเพราะว่าคุณปู่ท่านนี้เคยเป็นทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีผลัดที่สอง
ก็น่าจะราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มียศเป็นพลทหาร ผู้โพสต์เขาไปถามย้ำคุณปู่ว่า
คุณปู่ราชสกุลเสนีวงศ์เลยหรือครับคุณปู่ก็ตอบว่าใช่เสนีวงศ์
แต่สกุลอะไรเนี่ยก็เหมือนกันแหละอยู่ที่ทำความดีเป็นประชาธิปไตยแล้ว
เหมือนกันหมดเท่ากันหมดมีเว้นแต่พระเจ้าอยู่หัวพระราชวงศ์ที่ต้องเทิดทูล
และคุณปู่ก็บอกว่าตอนนี้นะปู่อยู่กับลูกชาย
แต่ภรรยาเนี่ยเสียไปแล้วนะฮะเนี่ยข้อความที่คุณปู่พูดเนี่ย
มันจับใจมากนะครับก่อนกลับเนี่ยผู้โพสต์ก็เลยซื้อมาหนึ่งใบ
สลากินแบ่งรัฐบาลมาราคาแปดสิบบาทก็เป็นการอุดหนุนคุณปู่
ว่าคุณปู่ขายเพียงแปดสิบบาทนะครับหลังมีการแชร์ไป
ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายหลากหลายส่วนใหญ่ก็มองว่าเอ๊ะ
คุณปู่นั้นเป็นวิรชนที่ถูกลืมหรือเปล่าแหมผ่านสงครามมาขนาดนี้แล้ว
ทำไมถึงมานั่งขายสลากแบบนี้รวมทั้งเห็นว่าแม้คุณปู่จะมีนามสกุลดัง
อายุก็เยอะแต่ว่ายังทำมาหากินเหมือนคนทั่วไปแล้วก็น่าชื่นชมมากทีเดียวนะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าทีมข่าวเราลงพื้นที่เลยต้องการจะไปหาคุณปู่นะครับ
คุณปู่อรุณยังคงขายอยู่หรือเปล่าไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าจากข้อมูลในโซเชียลยืนยันพิกัดว่าคุณปู่อรุณ
มักจะไปยืนขายอยู่บนสะพานลอย
แต่พอทีมข่าวไปไม่เจอคุณปู่ซะสิ

ทีมข่าวก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บนสะพานลอยตรงนั้นเนี่ย
โดยเอารูปที่อยู่ในโซเชียลให้ดู
ก่อนที่จะมีแม่ค้าคนหนึ่งยอมรับว่า
เคยเจอคุณปู่อรุณมาขายอยู่ตรงนี้นะสักประมาณสามสี่ครั้ง
ทุกครั้งที่เจอคุณปู่อรุณก็จะใส่เครื่องแบบ
เป็นชุดทหารชุดเดียวกันกับที่อยู่ในโซเชียลเลยนะครับ
โพสต์ลงอะ มามาชุดนั้นทุกวันเลยก็รู้สึกนะว่าแก่แล้วไม่มีลูกหลานดูแลเหรออะไรประมาณเนี้ย
ทำไมมานั่งลำบากจังแต่คนก็ช่วยซื้อเยอะนะสงสารแก
ผมว่าเดี๋ยวใกล้หวยออกสัปดาห์หน้าคุณปู่น่าจะมา

แม้แม่ค้าคนเดิมเขาบอกได้ว่าเคยมีแม่ค้าถามแกว่า
คุณปู่อายุเยอะแล้วเนี่ยทำไมต้องมาทำงานแบบนี้อีก
คุณปู่เขาตอบว่าก็ต้องทำมาหากินด้วยตัวเอง
เพราะว่าถ้าไม่หากินก็ไม่มีกินรอลูกหลานก็ไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็นำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกัน
ดูแลอดีตวิรชนที่เคยเป็นทหารกล้าปกป้องประเทศกันต่อด้วยนะครับ